กันค่ะ เรายังอยู่กันที่ Another House Cafe ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียน Asian Twist ที่ผสมผสานความเป็นอิตาเลียนและความเป็นไทยไว้อย่างลงตัว
วกกับการจัดจานที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของแฟชั่นในแบบฉบับเกรฮาว
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าอาหารกับแฟชั่นเมื่อมาพบกันจะว้าวขนาดไหน
เราขอยกหน้าที่นี้ให้กับเฮียน็อตและคุณแวนค่ะ
เอาละครับและคนที่จะแนะนำอาหารของนาทาวให้เราได้ดีที่สุด
ก็ต้องเป็นผู้จัดการร้านอัลเตอร์ฮาวส์

สวัสดีครับคุณ อ่าเมื่อกี้คุณโอปอลเขาบอกว่า
เมนูแนะนำก็คือ นี้เลย
ทำไมต้องช่าครับช่ามาจากอะไรครับ
ชามาจากการผสมผสานระหว่างไทยกับอิตาลีครับ

ตัวนี้จะเป็นสปาเกตตี้เส้นน้ำมัชชาแบบอิตาเลียนครับ
และผสมผสานกับผัดชาแบบไทย

อันนี้คือเป็น signature นะครับผม

ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นซีฟู้ดสดใหม่ฮะ อ่า

จะมีเราผัดฉ่าลงไปก่อน

โดยใช้เครื่องปรุงแล้วก็ผัดเพื่อให้กลิ่นหอม

แล้วก็ top ด้วยสปาเกตตี้ลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน

โดยตัวกุ้งเนี่ยเราจะใส่ไปทีหลังเพราะว่าถ้าสุกมากรสชาติมันจะไม่หวาน

พูดง่ายก็คือสปาเกตตี้ผัดฉานี่เอง
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็นสปาเกตตี้ที่รสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยแน่นอน จัดจ้าน
ไทยอืมเหมือนเอาผัดฉาทะเลแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยทุกอย่างเลยไม่มีการปรับรสให้ลง
มาให้เบาไม่มีเต็มที่ ในคุณค่าของผัดฉ่านะครับผมเต็มที่ครับผม ครับ รับประกันความเผ็ดเจ็ดย่านน้ำชนิดที่เรียก
ว่าประคมเครื่องปรุงกันแบบไม่หวงของกันเลยทีเดียวค่ะกับเมนูสปาเกต
ติชาชาชางานพริกงานกระเทียมเทลงมา งานพริกไทยอ่อนให้แบบไม่น้อยหน้า เพิ่มความ

ใครนะคะที่แพ้ทางอาหารรสจัด ที่นี่ก็มีเมนูทวิตทวิสที่รสชาติเบาๆไว้เสิร์ฟเช่นกัน อย่างจานนี้ค่ะ

เมนูต่อไปจะเป็นจานนี้เลยครับ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ pop ball ครับ

ใช่ครับอันนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากจานโปรดของใครหลายๆคนก็คือหมูก้อนหมูก้อนทอดใช่ฮะ ตอนนี้เรามา อืมอืมอืม
แล้วก็คือเราเอามาปรุงรสผัดกับซอสมะเขือเทศแบบอิตาลีครับ
อันนี้เวลาทานเนี่ยจะต้องนึกถึงวัยเด็กแน่
เอออันนี้หมูก้อนทอดจริง มันไม่ใช่แบบ meatball เหมือนสปาเกตตี้ของฝรั่ง แต่มันคือหมูก้อนทอดนั่นแหละใช่ หมูก้อนทอดใช่
เอามาใส่กับสปาเกตตี้ผัดกับซอสมะเขือเทศ อืมนอกจากเมนูเส้นก็จะมีเมนูแนะนำอื่นๆด้วย อะไรบ้างครับ ใช่ครับผมได้ครับ
เข็นปลาหมึกรถเข็นย่าง ปลาหมึกย่างแบบไทยใช่ที่เราจะเห็นว่าทานกับซอส ตัดใช่ ที่มีถั่ว
อันนี้เราก็คือได้แรงบันดาลใจมาคือเอามาผสมผสานกันระหว่างปลาหมึกย่างแบบรถเข็นเนี่ยรถไทยเนี่ย อ่าฮะ
เอามาผสมผสานกับระหว่างน้ำจิ้มถั่วตัดแล้วก็มีเลมอน
ตัวนี้ นี่เป็นซอสเลมอนครับจะออกเปรี้ยวนิดนึง รสชาติซอสมันคล้ายคล้ายกับซอสที่เรากินกับปลาหมึกย่างป่ะ
ไม่ครับ ไม่เหมือนครับ อิตาเลียนครับ ไม่เหมือนเลย จะเป็นแบบอิตาเลียนเลย คือซอสมันแบบ
ออกออกเปรี้ยวนะ อืมเปรี้ยวเบาๆอะแล้วก็มีความมันของถั่วขึ้นมาผสม ใช่ครับเปรี้ยวด้วยเลมอน
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นอะโวคาโดสลัดครับ อันนี้ก็ถือว่าสลัดอีกจานหนึ่งที่ต้องแนะนำ อะนู่นแหละครับ
อ่าขายดีนะ ใช่ครับทีนี้จะเป็น Asian twist ครับ เป็นอาหารสไตล์ Asian twist อะโวคาโดสุกกำลังพอดี ครับ อ๋อฮะ ครับ
มาคลุกเคล้ากับวาซาบิครีม แล้วก็โชยุครับ แล้วก็เพิ่มความอิตาเลียนก็คือ top ด้วยไข่กุ้ง อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็มี rocket leaf นี่คือความเป็นอิตาเลียนเพิ่มเข้ามา ครับผม ก็เบา
ถ้าเบาจะมีความหอมของวาซาบิอ่อนด้วยไม่หนักจนเกินไป
ไม่ถึงกับขึ้นจมูกนะครับผมเบาทานรู้สึกว่าเออ ทานเมนูแล้วมันเย็นนะครับผม
หลากหลายเมนูในอนาฮาวเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังเมนูเหล่านี้เป็นใคร
ใครเป็นคนรังสรรค์ขึ้นมา จริงๆแล้วเนี่ยของเราจะใช้หลายๆส่วน
เพราะว่าแต่ละเมนูที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีหลายส่วนที่เป็นส่วนร่วมในการเมนู

ที่นี่ได้ยินว่าของหวานก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับผม

ใช่ครับตัวนี้เป็นอีกจานหนึ่งของหวานอีกจานหนึ่งที่ต้องแนะนำฮะ

อันนี้คือเราจะใช้เป็นน้ำลำไยที่เอามาทำกอริต้าน้ำลำไยสูตรพิเศษครับ

แล้วก็คือเหมือนกับเหมือนกับน้ำแข็งใสของชาวอิตาเลียนนะครับ

อ๋ออิตาเลียนเขามีน้ำแข็งใสเหมือนกันนะครับ

เหมือนเต้าทึงเลยแต่เป็นเต้าทึงในรูปแบบน้ำแข็งใส

ได้ที่อนาตฮาวนะครับหรือสะดวกสาขาอื่นก็ไปได้หมดเลย
ใช่ครับก็คืออนัตฮาวของเราจะมีทั้งหมดสามสาขาครับผม
คุณแวนครับนี่ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับ
ทางอาณาตาฮาวเนี่ยมีเมนูพิเศษอะไรแนะนำไหมครับ
มีครับก็คือตอนนี้เราได้รังสรรค์เมนู
ซึ่งจะเริ่มวันที่หนึ่งธันวาถึงสามสิบเอ็ดมกรานะครับ ครับผม

ก็คือเมนูเราจะวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราจะมาจากโครงการหลวง
ว่าจะเป็นผักหรืออะไรต่างเนี่ยจะมาจากโครงการหลวงทั้งหมด

อ่าวันนี้หนึ่งธันวาถึงสามสิบเอ็ดมกรานะครับ
ก็เชิญได้ที่อนันทาวทุกสาขาครับผมมาละ

ครับ
เรียกว่ามา Another House Cafe ที่เดียว

และแอปพลิไทเซอร์กันเลยนะคะเนี่ย

หรือมาเดินถ่ายรูปไฟลุงซานต้า

ก็แวะมาเติมพลังและอิ่มอร่อยกับหลากเมนู
สไตล์อิตาเลียน Asian Twist กันได้นะคะ

มาร์คเขาดาวใจกลางเมือง คงไม่มีใครไม่นึกถึงลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิ
จะมาปิดท้ายแบบพื้นราบพูดเลยค่ะว่าปังไม่พอ แต่ถ้าอยากรู้ว่าเราจะพาไปร้านไหนและทานเมนูอะไรช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ